จากใต้ขึ้นเหนือฮะไปประตูสู่ภาคเหนือก็คือจังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่พร้อมมากฮะในการรับเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับ
ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่านผอมาเองเลยมาตรวจความพร้อมฮะ
ตรวจความพร้อมทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นความสะอาด
ไม่ว่าจะเป็นพิธีการตรวจคนเข้าเมืองมาตรการโควิดสะกิดเรียบร้อยเลย
ตรวจละเอียดยิบเลยหนึ่งพฤศจิกายนนี้พร้อมมาก
ในการเปิดรอรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชน
ขอให้มั่นใจในด้านของความปลอดภัยครับ
ยังอยู่กับภาคเหนือแต่ขยับไปที่จังหวัดลำปาง

อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนแจ้ซ้อนนี่คือออนเซ็นเมืองไทยเลยนะ
อุทยานแจ้ซ้อนเขามีบ่อน้ำผู้ร้อนครับ
และที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวเริ่มมากางตรงกลางเต็นต์กันแล้ว
กางเต็นต์ใกล้กับลานกลางเต็นต์คือใกล้กับบ่อน้ำผู้ร้อน

แต่แช่น้ำร้อนก็มีสองแบบนะมีแบบลวกไข่สุกกับไข่ไม่สุก
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักท่องเที่ยวไปดูบ่อให้ดี

คือถ้าไปแช่ไปบ่อไข่ไก่ของเราสุกด้วย

ขาเราสุกแน่นอนเพราะความร้อนเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบองศาเซลเซียส
แต่ถ้าเข้าไปหน่อยเนี่ยจะมีบ่อน้ำผู้ร้อน
ที่เป็นลักษณะคล้ายกับออนเซ็นเหมือนประเทศญี่ปุ่น
ดังนั้นพร้อมมากครับในการเปิดรอรับ
นักท่องเที่ยวมาตรการตรวจเรื่องของโควิด
ก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันจังหวัดลำปาง
ค่ะจากลำปางพาไปเที่ยวเมาดีฟที่ขอนแก่นดีไหมคะ
งงงเมาดีฟมีที่ขอนแก่นด้วยเหรอมีค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะ
นี่เอามุมสูงไปก่อนเลยยั่วกันก่อนเลยนะคะ
เห็นไหมสวยไหม นี่ไงเหมือนไหม เหมือน มัลดีฟมากเลยนะคะ ยังกับรีสอร์ทริมทะเล เหมือนสิ
คนที่ไปแล้วก็บอกว่า มียอชด้วยนี่ค่ะจอดรอรับพี่เลยพี่ต้น มีเรือยอชด้วย
นี่ค่ะโอ้พอมามุมใกล้แล้วแบบนี้โอ้ยิ่งสวยไปอีกอะ
นี่คืออะไรร้านกาแฟพลิกวิกฤตน้ำท่วมเป็นโอกาส
เราทราบกันดีเราทราบกันดีว่าเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยคือ
ปริมาณน้ำมันเกินความจุกักเก็บของเขื่อน
แล้วปรากฏว่าน้ำมันก็ค่อยทยอยมาร้านกาแฟตรงนี้อยู่ท้ายเขื่อน
แล้วแปลว่าอะไรคะน้ำก็ท่วมสิคะ
น้ำก็ท่วมกลายเป็นว่าร้านกาแฟอยู่กลางทุ่งอยู่กลางน้ำแบบนี้

เป็นแพร่กลางน้ำไปเลยใช่เป็นเรื่องของโอกาสเลยค่ะ
คนไปเที่ยวเยอะมากพูดมาตั้งนานชื่อร้านอะไรล่ะเนี่ย
ร้านบ้านนอกคอกควาย คุณไปบูลลี่เหรอ ชื่อร้านเป็นงั้นเหรอฮะ
ชื่อร้านบ้านนอกคอกควายจริงค่ะนี่ตั้งอยู่เหนือเขื่อนอุบลรัฐที่ขอนแก่นนะคะ
พี่เขาให้ดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
หิวแหละดูออก หิวแหละดูออกนะโอ้นี่บรรยากาศอุ้ยน้ำบ้านนอกคอกควายเห็นไหม
น่ารักนะคะนี่คอฟฟี่นะคะโอ้น่ารักมากเลยนะคะ
ใครล่ะเจ้าของร้านคุณวีรยุทธ์วงศรีไข่นะคะบอกว่า
คือเขาเป็นคนที่มีวิชั่นมากคิดการไกลมากตรงไหนยังไง
คุณวีรยุทธ์บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะ ทำร้านนี้มาสองปีน้ำไม่เคยท่วมเลย
แต่ก่อนที่จะทำร้านนี้เขาศึกษาข้อมูลก่อน
เขาบอกว่าตรงนี้ทุกสี่ปีน้ำจะท่วมทำมาสองปีไม่เคยเจอน้ำท่วม
อันนี้แสดงว่ามาบรรจบแล้วมาบรรจบแล้วเจอน้ำท่วม
ก็เลยเห็นไหมคะร้านของเขาจะยกสูงขึ้นมา
จะยกสูงขึ้นมากันน้ำท่วมแล้วกลายเป็นว่า
คือตอนนี้น้ำไม่ท่วมมันก็จะกลายเป็นว่าทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้
นี่ก็สวยนะ ก็ได้ฟิลได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงแต่พอน้ำท่วมเป็นไง
ก็สวยอีกอย่างหนึ่ง ก็สวยอีกแบบหนึ่งได้ฟิลอีกแบบเลยนะคะ

ก็เลยทำให้ร้านของตนเองเป็นที่รู้จัก
จนกระทั่งนักท่องเที่ยวในขอนแก่นแล้วก็ต่างจังหวัดร

มาเช็คอินมาฟินกับรสชาติอาหารนะคะดีมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดน้ำไม่ท่วมมากกว่านี้ก็โอเคนะ เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่